เรือผลักดันน้ำจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ
จำนวน ยี่สิบ ลำที่ติดตั้งในแม่น้ำเพชรบุรี
บริเวณสะพานวัดคุ้มตำหนักในอำเภอบ้านแหลมครบทั้งหมดแล้ว
กรมชลประทานคาดว่าจะช่วยลดผลกระทบจากน้ำท่วม
ในหลายจังหวัดของในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีได้นะคะ
แล้วก็ทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายได้ภายใน สองถึงสาม วันนี้
ติดตามภารกิจนี้กับคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
มีรายงานสดเข้ามาจากอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ ครับผมตลอดลำน้ำแม่น้ำเพชรบุรี
บริเวณสะพาน วัดคุ้มตำหนักนะครับอำเภอบ้านแหลม
ข้างหลังผมนี้เต็มไปด้วยเรือผลักดันน้ำของกองทัพเรือ
ที่ได้ติดตั้งไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบ ลำครับ
ครบตามกำหนดครับและก็ได้เปิดเครื่องพลังน้ำ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อผลักดันน้ำ
ในบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีให้มีปริมาณลดลงครับ
ผ่านมาสิบชั่วโมงแล้วนะครับที่กองทัพเรือได้เปิดเครื่องผลักดันน้ำ
ทั้งหมด ยี่สิบ ลำที่ได้ติดตั้งไว้บริเวณ
ใต้สะพานวัดคุ้มตำหนักตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลม
จังหวัดเพชรชบุรีนะครับรองผู้อำนวยการกองพัฒนาการ
บริหารอู่เรือพระจุลจอมเกล้านะครับบอกว่า
การจอดเรือผลักดันน้ำจุดนี้จะช่วยผลักดันน้ำได้มากขึ้นนะครับ
จากฝั่งซ้ายไปสู่ฝั่งขวาเพื่อให้กระแสน้ำไหลออกสู่ทะเลอ่าวไทยให้เร็วที่สุดครับ
โดยเฉพาะในช่วงน้ำลงเพื่อลดระดับแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ
ล้นตลิ่งเอ่อเข้าท่วมในพื้นที่ตัวเมือง
ซึ่งน่าจะเห็นผลหลังเปิดเครื่องไปแล้ว สองถึงสาม วันครับ
การผลักดันน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นการเร่งนะครับ
การเร่งระบายน้ำนะครับเพื่อไปสู่ทางด้านทะเล
หรือว่าสู่สถานีปลายคลองที่มีเครื่องสูบน้ำนะครับ
มันก็จะใช่ช่วยในการลดน้ำทางด้านทิศเหนือนะครับ
เพื่อให้น้ำเนี่ยลงทะเลได้เร็วขึ้นครับ
สำหรับเรือผลักดันน้ำครับทั้งหมดนี้เป็นเรือที่กรมอู่ทหารเรือต่อขึ้นเอง
และเครื่องยนต์ดีเซลมีขนาด สองร้อยยี่สิบ แรงม้า
เครื่องพ่นน้ำนี้นะครับแต่ละเครื่องมีศักยภาพผลักดันน้ำได้ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และดึงน้ำรอบๆตัวได้ไปอีก หนึ่งต่อสาม หรือประมาณ เจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีครับ
หรือรวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
นอกจากนี้นะครับยังสามารถนำมาสูบน้ำได้ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีอีกด้วย
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักชนประธานที่สิบสี่นะครับก็บอกว่า
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มขี้คายไปมากแล้วหลังอ่างเก็บน้ำแม่จันและเขื่อนเพชรนะครับ
ลดการระบายน้ำลงประกอบกับไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มในพื้นที่นะครับ
และได้รับความร่วมมือจากกองทัพเรือที่มาช่วยผลักดันน้ำอีกด้วย
และคาดว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ใน สองถึงสาม วันนี้ครับ

หลัดกระทรวงมหาดไทยและประหลัดกระทรวงเกษตรและสากร
พร้อมด้วยคณะของกรมชลประทานนะครับก็เดินทางมาตรวจเยี่ยม
ก็บอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้บริเวณนี้

ก็เตรียมเข้าช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ